คุณผู้ชมครับคำว่าสุขภาพดีไม่มีขายสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ
แต่ว่าโรคร้ายแรงนั้นมักจะมาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวนะครับ
หลายคนนั้นเลือกที่จะทำประกันเอาไว้ในการลดภาระเรื่องของค่าใช้จ่าย
แต่บางคนก็มองว่าเรื่องของการทำประกันภัยนั้นเป็นการเสียเงินแบบศูนย์เปล่าหรือเปล่า
แต่ว่าข้อที่จริงแล้วในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราคิดถูกหรือว่าเราคิดผิดกันแน่

ต้องถามแบบนี้แล้วกันนะครับว่าการทำประกันชีวิตนั้นมีความจำเป็นมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน
บางคนบอกว่าทำไปแล้วเสียเงินเปล่าหรือเปล่าแบบนี้มีความเท็จจริงอย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าในเรื่องของการทำประกันสุขภาพนะคะเนื่องจากเรื่องของสุขภาพโรคร้าย
หรือว่านะอย่างน้อยๆก็คือเราอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพเกิดขึ้นบ้าง อาจจะไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง
แต่โรคภัย ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถคาดการณ์ได้จริงๆนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นวันไหนก็ไม่รู้ครับ
บางทีเดี๋ยวนี้เนาะยุงกัดนิดเดียวนะคะ ก็ทำให้เราต้องเข้าโรงพยาบาลลบหมอนนอนเสื่อก็เป็นไปได้นะคะ
ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยถามว่าประกันสุขภาพจำเป็นไหมก็ต้องบอกว่าจำเป็น
เนื่องจากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าโรงพยาบาลก็มีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
ครับ ดังนั้นการทำประกันก็เหมือนกับเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะคะ
ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องนะรับภาระนั้นด้วยตัวเอง
มันก็เหมือนกับว่าเวลา คือต้องบอกว่าเวลาเราเตรียมตัวนะคะ
เราอยากจะออกไปข้างนอกเราไม่แน่ใจว่าวันนี้จะแดดออกหรือจะฝนตก เราก็ต้องเตรียมร่มถูกไหมคะ
เตรียมร่มไปอาจจะไม่ได้ออกมากางใช้เลยก็ได้
แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็ได้เอาร่มออกมาใช้ได้ทันท่วงที
เหมือนกันล่ะค่ะ เวลาซื้อประกัน ปีนี้อาจจะไม่ได้ใช้
แต่ปีหน้าก็อาจจะมีโอกาสใช้ก็ได้ถูก ต้องไหมคะครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีไว้ก่อนก็เท่ากับว่าเราเตรียมพร้อม
เมื่อไหร่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็ได้สามารถหยิบประกันสุขภาพมาใช้ได้ทันท่วงทีอีกเหมือนกัน
กำลังบอกว่าวันไหนก็ตามนะคะที่เราสุขภาพมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้ว โอกาสในการทำประกันก็อาจจะไม่มีก็ได้นะคะ

คำว่าโรคร้ายแรงคำคำนี้หมายถึงโรคอะไรบ้างและปัจจุบันคนไทยป่วยกับโรค นี้มากขึ้นหรือว่าลดลงมากน้อย แค่ไหนครับ อืม ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะคะคนไทยก็ป่วยกับเรื่องของโรคร้ายแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ โรคที่คนไทยเป็นมากที่สุดไม่น่าเชื่อนะคะ ความดันโลหิตสูงค่ะ อืม
ความดันโลหิตสูงสงสัยเราจะเครียดนะคะดังนั้นความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะอันดับที่สองนี่ก็คือโรคหัวใจนะเครียดและยังมามีผลต่อหัวใจด้วยนะคะแล้วก็อันดับที่สามก็คือในเรื่องของเบาหวานครับ
ไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้คนไทยทานมากไปหรือเปล่าออกกำลังกายน้อยหรือเปล่านะคะ ก็มีปัญหาในเรื่องของเบาหวานอีกนะคะดังนั้น นะไม่ว่าจะเป็นความดันหัวใจเบาหวานนะตามมาก็คือมะเร็ง นะคะดังนั้นอืม ครับ
นั้นนี่ก็เป็นโรคหลักๆนะคะที่คนไทยเป็นอยู่แล้วต้องบอกคุณทัศนัยเลยว่าโรคพวกนี้เราจำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะด้วยถูกต้องไหมคะในการ รักษาครับ
กำลังจะถามเหมือนกันนะครับว่าค่ารักษาโรคพวกนี้แพงมากน้อยแค่ไหนครับคุณสุนิดา
คือค่ารักษาโรคพวกนี้ค่ะต้องบอกว่าการเติบโตของอัตราค่ารักษาพยาบาลที่สูงขึ้นนะคะ ค่ายานะคะเมื่อเปรียบเทียบกับนะคะเมื่อก่อนหน้านี้นะคะก็สูงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะคะในเรื่องของค่าผ่าตัดก็สูงขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ดังนั้นก็แปลว่าในสิ่งที่เราอาจจะมีอยู่นะมันอาจจะไม่เพียงพอ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่มีเลยนะคะดังนั้นแสดงว่าเราจะต้องรับภาระนั้นทั้งหมด
งั้นค่าใช้จ่ายเรื่องพวกนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เราจะต้องเตรียมตัวไว้ก่อน
สุดท้ายเลยครับ กรุงเทพประกันชีวิตจะเข้ามาช่วยในการรับมือกับเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอย่างไร หรือว่าจะมาช่วยในการดูแลสุขภาพของคุณผู้ชมกับโรคพวกนี้อย่างไรดีครับ
ค่ะนะกรุงเทพประกันชีวิตนะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะที่จะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะคะในวันนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าเรากลัวในเรื่องของสุขภาพ คือบางทีเนี่ยนะคะ เจ็บป่วยเราก็อยากจะไปรักษาที่โรงพยาบาลถูกต้องไหมคะเราก็
ไม่บางทีเราไม่อยากจะซื้อยามารักษาเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเจ็บป่วยเล็กๆก็ได้หรือว่านะคะจะเจ็บป่วยหนักๆก็ได้นะคะเราก็มีนะคะแบบประกันชื่อว่า
Health Plus เนี่ยนะคะก็เป็นแบบประกันที่คุ้มครองในเรื่องสุขภาพ ถ้าไปเจ็บป่วยนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ ก็มีความคุ้มครองให้นะคะ ค่าห้องตั้งแต่ สองพัน จนถึง หมื่น บาทเลยทีเดียวเชียว
แล้วที่สำคัญนะคะและในเรื่องของแผนความคุ้มครองก็คือ
คุ้มครองค่าใช้จ่ายตั้งแต่ หนึ่ง ล้านถึง ห้า ล้านบาท
ความคุ้มครองแบบนี้ดีตรงที่ว่าเราเหมาจ่ายด้วยค่ะ
ดังนั้นถ้าบางครั้งเราเจ็บเล็กๆนะเราก็เหมาจ่ายในวงเงินนะคะทั้งหมดที่มีให้
แต่ถ้าเจ็บป่วยใหญ่ๆนะคะ วงเงินมันก็มากพอค่ะที่จะนะไปจ่ายในค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเจ็บป่วยในแต่ละครั้งอะค่ะ
ดังนั้นเราแล้วเราคุ้มครองให้ สามร้อยหกสิบห้า วันด้วยนี่คือเรื่องที่สำคัญค่ะ
วงเงิน สูงเป็น ระบบเหมาจ่าย แล้วก็คุ้มครอง สามร้อยหกสิบห้า วันอืม ครับ
ใครสนใจสอบถามได้กับคุณสุธิดาใช่ไหมฮะ ค่ะ
ใช่ค่ะ สอบถามที่กรุงเทพประกันชีวิตได้เลยค่ะ ครับ

ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
คุณสุนิดาพริบไหวนะครับ
คุณผู้ชมครับสุขภาพดีไม่มีขายแต่ว่าเราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเอง
แต่ว่าสิ่งที่เราควรทำคือเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องของการทำประกันชีวิตเอาไว้ก่อน
เพราะไม่รู้ว่านะครับโรคร้ายแรงนั้นจะมาเยือนเราเมื่อไหร่
ไม่มีใครสามารถกำหนดได้แต่ว่าเราเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องพวกนี้ได้ด้วยการทำประกันชีวิตนั่นเองนะครับ